เอาล่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันที่สิบแปดมกราคมพรุ่งนี้เนี่ยโอ้โหถ้าย้อนไปปีที่แล้ว
ต้องบอกว่าเกิดความสูญเสียเหมือนกันในวงการบันเทิงนะคะ
สำหรับคุณปอทฤษฎีสหวงนั่นเองพระเอกในดวงใจไป

ตอนนี้ครบหนึ่งปีแล้วนะคะสำหรับถ้าวันพรุ่งนี้นะ ค่ะ
ก็ทางครอบครัวสาวงก็เตรียมจัดทำพิธีบำเพ็ญกุศล
ที่วัดธรรมธีธารามจังหวัดบุรีรำค่ะ
บรรยากาศที่วัดธรรมธีธารามอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะคะ
ท่านมคทายกและลูกศิษย์วัดค่ะพร้อมด้วยประชาชนทั่วไป
เร่งช่วยกันจัดตกแต่งสถานที่ภายในบริเวณศาลายอดเมืองเจริญ
หน้าชาปนสถานข้างเจดีบรรจุอัฐิของคุณปอทฤษฎีค่ะ
เพื่อเตรียมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทำบุญครบรอบหนึ่งปี
ในวันที่ สิบแปด มกราคมหรือวันพรุ่งนี้นะคะ
ทางครอบครัวสหวงก็นำโดยคุณพ่อสงวนแล้วก็คุณแม่พิษสมัยค่ะ
นิมนต์พระสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุลเวลาประมาณสิบโมงตรง
แล้วก็สิบเอ็ดโมงจะมีการถวายพัฒนาหารเพลงแด่พระสงฆ์ค่ะ
สามเณรจำนวนสามสิบเก้ารูป
อกจากนี้ก็ยังมีบรรดาแฟนคลับของพี่ปอนะคะ
และผู้แสดงความจำนงขอจัดตั้งโรงทาน
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมีประชาชนมาร่วมงานในพรุ่งนี้เนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับพี่ปอทฤษฎีค่ะพระเอกชื่อดังก็ได้เสียชีวิตลง
เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ด้วยอาการที่หลายคนทราบกันแล้วนะคะ
อดติดเชื้อหลังเข้ารับการรักษาอาการป่วยจากไข้เลือดออกชนิดที่ค่อนข้างรุนแรง
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้า
ใช้เวลารักษากว่าสองเดือนเลยทีเดียว
และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่วัดกลางพระอารามหลวง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ส่วนทางด้านแฟนคลับของพี่ปอทฤษฎีนะคะ
ที่ไม่สะดวกเดินทางไปร่วมงาน ที่จังหวัดบุรีรำก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ

จะมีการรายงานสดบรรยากาศพิธีบำเพ็ญกุศลครบหนึ่งปีแห่งการจากไป
ในบันเทิงไทยรัฐเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วก็เราจะมาร่วมคิดถึงพี่ปอทฤษฎีไปด้วยกันค่ะ

แต่ว่าเรายังได้เห็นถึงความเข้มแข็งของแม่โบแวนด้า

ใช่แล้วค่ะก็ยังคงเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสหวงต่อไปนะคะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวรอติดตามบรรยากาศพร้อมกันได้นะคะ